ท่านผู้ชมครับคนร้ายที่ก่อเหตุจี้ชิงทอง

วันนี้มีการแถลงข่าวนะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
บิ๊กแป๊ะพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
วันนี้มาทิ้งทวนการทำงานพบตร.

ด้วยการแถลงข่าวปิดคดีนี้ครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะพลหน่วยจากทิพย์ชัยจินดานะครับ

พร้อมด้วยพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข

ซึ่งพรุ่งนี้จะเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ปิดคดีคนร้ายชิงทองคำนะฮะ
น้ำหนักทองเนี่ยสองร้อยสิบหกบาท
จากร้านทองเยาวราชกรุงเทพสาขาวังหิน
ในห้างโลตัสถนนรัฐพร้าววังหินนะครับ
ก่อเหตุเอาไว้ยี่สิบเจ็ดกันยายนที่ผ่านมา
วันนั้นก็ปีนขึ้นไปแล้วก็ใส่วิกผมเนี่ยนะฮะ

ยังตามคืนไม่ได้ก็มีอีกเยอะนะครับ
คือคนร้ายเนี่ยก่อเหตุร่วมกับพวกร่วมขบวนการนะครับ
ตอนนี้รวมแล้วสามคนนะฮะที่จับได้
จับได้ขณะเตรียมหนีออกนอกประเทศด้วย

คนก่อเหตุคือนายชัยมงคลใจบุญอุปถัมภ์อายุสามสิบแปดปีนะครับ
ตอนที่ไปจับได้เนี่ยจับได้พร้อมกับของกลางสร้อยคอทองคำหนึ่งเส้นนะฮะ
ในคนนี้อยู่ที่ตัวแค่หนึ่งเส้นนะครับ
แล้วตรงกลางนั้นฮะนั่นคือภรรยาของเขานะครับ

นางจันดาจันโศกชื่อเล่นชื่อน้อยอายุ๒๓
จับได้พร้อมสร้อยคอทองคำสามเส้น
นายชัยมงคลเนี่ยตอนที่จับได้ไปอยู่บ้านคนรู้จัก

ส่วนภรรยานางจันดาเนี่ยไปอยู่ที่หนองคาย
นัดกันว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ฝั่งลาวเลยนะ
แต่มีในตัวแค่คนละนี้ฮะหนึ่งเส้นกับสามเส้น

นายสุริยันนินบรรพฤษชื่อเล่นชื่อมอสอายุ๓๗
จับได้ที่นครปฐมของกลางเป็นสร้อยคอทองคำยี่สิบสองเส้น
เพราะนายชัยมงคลบอกว่าเอาไปฝากเพื่อนไว้ตรงนี้ยี่สิบสองเส้น
ค้นแล้วเจอที่เหลือยังไม่เจอ
ตำรวจยึดปืนได้ด้วยนะครับจักรยานยนต์ด้วยนะครับ
แล้วก็หลักฐานต่างที่คนร้ายใช้ก่อเหตุนะฮะ
โทรศัพท์มือถือวิกผมเสื้อผ้ารองเท้าที่ใส่ในวันก่อเหตุ
จับได้หมดนะฮะยึดได้หมดนะครับมีพัดลมตั้งโต๊ะ
ลมตั้งโต๊ะเนี่ยเอามาดัดแปลงเป็นที่ซ่อนปืนกับทองของกลาง

พบตรบอกว่าจากการสอบปากคำผู้ต้องหานะครับ
นายชัยมงคลสารภาพว่า เคยก่อเหตุแบบนี้มาแล้วนะครับ
จากการปล้นร้านทองที่จังหวัดขอนแก่นตอนนั้น
ได้ไปเจ็ดแสนกว่าบาทนะฮะสำหรับตัวเงินนะครับเมื่อปีหกสอง
เงินใช้จนหมดนะนี่ปีหกสองที่ก่อเหตุเอาไว้นะครับ
ได้ทองไปแล้วเงินเนี่ยจำนวนเงินเนี่ยเจ็ดแสนกว่าบาทเอาเงินใช้หมดนะฮะ
พอใช้หมดก็เลยวางแผนมาก่อเหตุที่โลตัสวังหินนะครับ
หลังจากก่อเหตุที่โลตัสวังหินนะฮะนายชัยมงคลกับภรรยาก็ตระเวนดูลาดละอาก่อนก่อเหตุนะฮะ
นายชายมงคลกับภรรยานะครับมาตระเวนดูลาดลาวตามร้านทองต่างก่อน
บอกดูทั่วกรุงเทพเลยนะทั่วกรุงเทพและปริมณฑล
แล้วเลือกร้านที่มีช่องโหวในการรักษาความปลอดภัย
เตรียมยานพาหนะอุปกรณ์แล้วก็ลงมือก่อเหตุวางแผนอยู่หนึ่งเดือน
โอ้โหมันมุ่งมั่นตั้งใจมาก
แล้วออกมาเรียกแท็กซี่ให้ไปส่งหน้าห้างเซ็นทรัลลาดพร้าว
จากนั้นก็เดินหลบกล้องวงจรปิดไปเรียกรถแท็กซี่คันที่สอง
ให้ไปส่งที่สวนจตุจักร มีเดินหลบกล้องวงจรปิดด้วย
แล้วต่อรถแท็กซี่คันที่สามให้ไปส่งที่หมอชิดนะครับ
นัดหมายกับภรรยาบอกว่าให้เอาพัดลมไปด้วยนะ
เพราะว่าในพัดลมเราเนี่ยมีทองคำกับปืนที่ซุกซ่อนเอาไว้ในฐานพัดลม
หลังจากนั้นพอมาเจอกันก็แยกย้ายกันหลบหนีอีกทีนึง
นายชัยมงคลนะครับเอาสร้อยคอทองคำให้ภรรยาสามเส้น
ที่เหลือบอกว่าไปฝากไว้กับนายสุริยันที่นครปฐมที่เป็นเพื่อน
แล้วตัวเองก็หนีไปจังหวัดเลยแล้วก็ถูกจับกลุ่มได้ คนร้ายหรือโจรเนี่ยเขาก็ต้องดู ร้านที่เขาเนี่ยสามารถกระทำได้ไม่เกิน
ลงมือเนี่ยไม่เกินประมาณนี้นะครับ กวาดกวาดกวาดแล้วก็ไปนะครับ ก็ฝากให้พวกเราทุกคนช่วยประชาสัมพันธ์ด้วย แล้วก็เบาะแสต่างๆเนี่ยสำคัญมากนะครับในเรื่องของการชิงทรัพย์ปล้นร้านทองพวกนี้นะครับและตัวเขาเองก็มีประวัติอยู่แล้วในปีหกสองปีหกสามเนี่ย
เพิ่งออกมาด้วยซ้ำนะครับ ก็ไม่ถือว่าเป็นการปิดคดีนะครับ
เป็นการทำหน้าที่นะครับซึ่งปกติเราทำอยู่แล้ว
มันเกิดคดีใหญ่ๆนะครับ ถ้าปิด ท่านสุวัสดิ์ก็เปิดต่อได้ นะครับ ผม นะครับ
ถ้ามีคดีพวกนี้ ท่านสุวัสดิ์ก็ดำเนินการได้ครับ
ก็เหตุเกิดใกล้เคียงเวลาที่ผมจะเกษียณอายุราชการพอดีนะครับ
ถ้าเกิดก่อนนี้ก็จับได้อยู่แล้วนะครับ
นี่นะคะทีนี้ค่ะไปไล่ดูประวัติของนายชัยมงคลผู้ต้องหาหน่อยค่ะ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เคยก่อเหตุชิงทองในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี
และจังหวัดปฐุมธานีถูกจับดำเนินคดีพ้นโทษออกมาเมื่อปีที่แล้วค่ะ
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองอะนะคะครับก็ร่วมกับพวกรวมสี่คนไปก่อเหตุดีค่ะ
ปล้นทองที่ร้านทองจังหวัดขอนแก่น ได้ทองน้ำหนัก สี่ร้อยสามสิบเอ็ด บาท มูลค่า เจ็ด ล้านบาทนะคะ
นายชัยมงคลเนี่ยหนีไปประเทศเพื่อนบ้านหนีสำเร็จ เพื่อนสามคนโดนจับ
เหลือนายชัยมงคลอยู่คนเดียวไม่โดนนะครั้งนั้นน่ะ จากนั้นค่ะตำรวจสนโชคชัยเจ้าของท้องที่ก็คุมตัวนายชัยมงคลผู้ต้องหาไปทำแผนค่ะ ครับ
ก็ที่ร้านทองที่เป็นจุดเกิดเหตุนะคะนี่ค่ะมาตรการรักษาความปลอดภัยเข้มงวด
จุดแรกก็คือร้านทองเยาวราชกรุงเทพสาขาวังหินนะคะจุดที่นายชัยมงคลบุกเดี่ยวเข้าไปก่อเหตุ
ต่อมาก็นำตัวไปจุดที่สองนะคะ ริมคลองลาดพร้าว จุดนี้เนี่ย ผู้ต้องหาเอาเสื้อเชิ้ตสีขาวโยนไปโยนทิ้งริมคลอง
นายชัยมงคลสมัครใจทำแผนแค่สองจุดค่ะครับไม่ยอมไปทำแผนจุดที่ทิ้งรถจักรยานยนต์ไม่ยอมไปทำแผ
นที่หอพักที่เช่าอยู่กับภรรยาก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่จะปฏิเสธการทำแผนเขาก็เลยใช้สิทธิ์เขาขอใช้สิทธิ์ทำแผนแค่สองจุดแบบนี้นะคะนายชัยมงคลบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะผมมาตั้งใจจะชิงทองครั้งนี้ครั้งสุดท้ายนะ
บอกแบบนี้ค่ะ ตั้งใจก่อเหตุครั้งสุดท้ายนะได้ทองมาเนี่ยตั้งใจว่าจะไปลงทุนทำมาหากิน มีตั้งใจครั้งสุดท้าย
จะเอาเงินไปช่วยเหลือญาติที่ถูกดำเนินคดีที่ร่วมกันป้นทองที่ขอนแก่น
โอ้โห สร้อยคอทองคำที่เหลือเนี่ย ก็ยังไม่สามารถยึดคืนมาได้ค่ะเขาบอกว่าฝากเพื่อนไว้แถวภาคอีสานอะ
น้ำหนักทองนี่เหลือเป็นร้อยบาทนะฮะ ใช่ไง

เส้นเลยมั้งเนี่ย บอกว่ายังไม่มีใครกล้าเก็บอะไร
ยังไม่ได้นับ ที่ผ่านมาเราเอาเงินไปทำอะไรครับพี่?
เอาไปช่วยเหลือญาติพี่น้องผมเพราะว่าญาติพี่น้องผมโดนคดี
ที่ผมไม่ได้ทำนะ ที่สามสี่ครั้งที่ผ่านมาถามว่า
เราทำมาสามสี่ครั้งแล้วเนี่ย สามสี่ครั้งคุณมาเช็คดีๆ
ผมทำแค่จริงแค่ครั้งที่สามนะ ไม่ใช่สี่ครั้ง
สี่ครั้งนั่นคือแพ้ระบาปครั้งหนึ่งนะครับผมโดนมาสิบห้าปี

ยอมรับไหมว่าเราเป็นคนทำจริง
คุณจะมาสู้คดีด้วยวิธีการทำผิดกฎหมายมันไม่ได้นะฮะ
พนักงานสอบสวนสนโชคชัยนะครับแจ้งข้อหานายชัยมงคลกับภรรยาคือร่วมกันชิงทรัพย์นะครับ
ส่วนนายสุริยันที่เป็นเพื่อนเนี่ยก็คือข้อหารับของโจร
ที่บอกว่าเอาทองไปฝากเอาไว้นะครับเดี๋ยวต้องสอบปากคำขยายผลเพิ่มนะครับ
เพราะว่าทองที่เหลือเนี่ยบอกว่าไปฝากเพื่อนไว้ทางภาคอีสาน
ใช่เขาบอกแบบนั้น เพื่อนคนไหนก็ไม่รู้
เนี่ยจะตามเจอหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปฝากขังที่สารอาญานะครับ